คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชปากใต้
ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งเขาไปขุดไปเกี่ยวเข้ากับถุงพลาสติก
แล้วก็แบบมันแปลกนะคะเพราะว่าพอไปเจาะแล้วเนี่ย
พลาสติกมันแตกเพราะมันแตกแล้วคุณค่ะกลิ่นหึงเลยค่ะ
กลิ่นเหม็นมากเขาก็เลยมาดูเนี่ยคุณในถุงพลาสติกเนี่ย
ในถุงสีขาวมันมีถุงดำซ่อนอยู่
แล้วพอแกะข้างในมาดูศพค่ะ เป็นศพเด็กทารกอายุคันเนี่ย
เดือนนะคะโทษนะคะน้องโตเป็นคนได้แล้ว
เดือนเก้าเดือนแล้วค่ะอวัยวะทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์
แล้วก็น้องยังมีสายรกติดอยู่ด้วย
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
ท้องที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัย
ก็ลงไปพื้นที่รีสอร์ทแห่งนี้แหละค่ะ
ในพื้นที่ตำบลปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันแบบนี้นะคะพอเปิดดูข้างในคุณผู้ชมเนี่ยนะ
ในถุงนี้มันมีถุงดำซ่อนอยู่อีกทีหนึ่งถุงดำอันนี้ค่ะคุณเห็นไหมอ่า
ถุงดำอีกทีหนึ่งไปเจอเด็กทารกอย่างที่บอกไป
น้องเสียชีวิตมาคาดว่าไม่ต่ำกว่า หกถึงแปด ชั่วโมง
นับจากก่อนที่คนไปพบศพ
ทีนี้ไปสอบปากคำนายประสิทธิ์ถือพุทธอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นคนขับรถแบ็คโฮบอกว่า
คือก่อนหน้านี้ได้รับการว่าจ้างจากเจ้าของรีสอร์ทให้มาปรับพื้นที่ปรับหน้าดินบริเวณดังกล่าว
แต่ขณะทำงานปรากฏว่าไอ้ที่ตักของรถแบ็คโฮล
มันไปจ้วงติดกับถุงพลาสติกที่อยู่ในพงหญ้าจนกระทั่งถุงมันแตกออกมา
จอดรถแล้วก็ค่อยเดินไปดูใกล้พังงะเลยนะคะ
พบว่ามีขาทารกผิวขาวโผล่ออกมาจากถุงพลาสติกด้วยความตกใจค่ะ
รีบไปแจ้งกับเจ้าของรีสอร์ทให้เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อมาตรวจสอบ
หลังจากนั้นตำรวจกับกู้ภัยก็ลงพื้นที่มาเลย
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วนะคะ
รู้สึกสงสารเด็กทารกจับใจเลยค่ะ
เพราะน้องเองแม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้ว
ผิวพันธ์ดีมากหน้าตาน่ารักน่าชัง
คาดว่าคนที่นำศพทารกมาทิ้งน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
เพราะว่าคนในหมู่บ้านไม่มีใครตั้งคัน
ซึ่งอาจจะเปิดห้องพักในรีสอร์ทหรืออาจจะขับรถผ่านมา
แล้วก็โยนถุงนี้ทิ้งในพงหญ้า
ชาวบ้านเชื่อว่าทารกที่เสียชีวิตเนี่ย
ดนใจให้คนขับรถแบ็คโฮลมาขุดเจอ
แล้วก็เจอศพนี้นะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกเทเวศปลื้มสุด
เป็นผู้กำกับสพเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่า
หลังเกิดเหตุได้สั่งการให้ตำรวจลงพื้นที่ไป
ติดตามดูซิว่าว่าใครเนี่ย
เป็นผู้ก่อเหตุนำศพน้องมาทิ้ง

แต่ว่าจากการสอบปากคำของพนักงานรีสอร์ท
ก็ไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ
คุณผู้ชมหลังจากนี้ก็ต้องรอให้ตำรวจทำหน้าที่ก่อนนะคะ
ส่วนนายประสิทธิ์คนขับรถแบ็คโฮที่เจอศพคนแรกบอกว่า
หลังจากเจอศพทารกผ่านไปหนึ่งคืน
ก็เมื่อวานนี้คุณผู้ชมกลับไปพักที่บ้าน
กลิ่นของทารกก็ยังติดอยู่ที่ตัวตลอดเวลา
แม้ว่าอาบน้ำแล้วเปลี่ยนชุดใหม่แล้ว

เพราะฉะนั้นก่อนนอนก็เลยมีการจุดทูบ
บอกน้องที่เสียชีวิตหลังปรับพื้นที่เสร็จ